ข่าวล่าสุดกันดีกว่านะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ดิฉันไปบวงสวงละครมาละครเรื่องนี้น่าติดตามมากนะคะ
เรื่องบุษบาลุยไฟค่ะได้เจอกับโทนี่รากแก่นนะคะ
อัปเดตกันเลยค่ะคุณผู้ชมคนแรกค่ะ
โทนี่นะคะมาแจงดราม่านิดหนึ่งก่อนหน้านี้
โหคุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวอยู่นะคะ
ขาของภรรยาคุณแก้วจริญญาเนี่ยเล็กอย่างกับไส้เดือน
คือพูดตรงคือแก้วก็เลยตอบกลับแบบว่าเยอะเลยคุณผู้ชมนะคะ
งานนี้นะคะโทนี่เล่าให้ฟังบอกว่าแก้วเจอแบบนี้บ่อย
คือตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วคือเขาขาเล็กอะเนาะ

นะคะก็บอกว่าจริงแล้วไม่อยากให้คนอื่นด้อยค่าเรื่องรูปรัก

ส่วนแพลนมีลูกนะคะล่าสุดก่อนอันนี้เคยบอกว่า

เขาเลยมีแพลนแล้วนะคะว่าไม่เกิน สามสี่ ปีนะคะ
ปั๊มลูกของตัวเองทันทีไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ไม่ได้เรียกว่ารู้สึกแย่กับสิ่งที่คนพูดกับเขา
แต่เขารู้สึกแย่กับทำไมคนยังทักกันแบบนี้อยู่ในสังคมปัจจุบัน

คือตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็เป็นคนตัวผอมอย่างนี้ครับ
เป็นคนที่แบบทรงเนี้ยแล้วคนก็

สักพักหนึ่งให้เราได้มีโอกาสได้เดินทางด้วย
ได้อะไรด้วยครับแล้วเราค่อยมองถึง
เรื่องนี้กันผมว่า สามสี่ ปี

มีข่าวลือด้วยว่าน้องจะไม่ต่อสัญญา
แฟนคลับก็ใจหายนะคะ

แต่ที่แน่อาจจะมีเพื่อนสมาชิกบางคนเนี่ยไป

แต่ก็ยังไม่แน่นอนค่ะว่าจะยังไงกันต่อแต่ละคน
ก็รอติดตามผลงานต่อไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องนี้รวมไปถึงเพลงของน้องด้วยนะคะ